เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณแม่ไปให้สัมภาษณ์
รายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
ก็ต้องยอมรับว่ามันมีกระแสที่ไปโจมตีคุณแม่ด้วยนะคะ
ทีนี้นักข่าวก็พยายามถามความจริง
ถามต่อจากประเด็นที่หลายคนยังคงค้างคาใจ
ในคำถามที่ถูกตั้งคำถามในรายการ

ไอ้งั้นแม่อยากให้แม่ชี้แจงเรื่องเงินเยียวยาครับผมว่าตอนนี้คนกำลังสับสน คุณแม่พูดตรงนี้ คนรออยู่ครับแม่ ไปคุยกับคุณแม่ทางโทรศัพท์ คุณแม่พูดตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้สื่อมาเยอะค่ะอยากให้คุณแม่
พูดได้เลยไหมคะ อยากอยากให้คุณแม่ชี้แจงนิดนึง
เยียวยาครับผมแม่ตอนนี้สังคมกำลังสับสนนะครับผม ไอ้สามสิบล้านนี่คือเราตก
กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เป็นการพูดคุยเบื้องต้น ยังยัง อ่าเขาแนะนำมาอย่างนี้ค่ะ อ๋อแม่รู้สึกยังไงครับ
ตอนนี้หลายคนจะมองว่าเจ็บแต่จบไปนะ

คุณแม่ไม่รู้คำนี้ คุณแม่ เจ็บ

ระวัง

คุณแม่พี่ชายลูกชายเมื่อกี้
กับกับลูกชายคุณแม่จะคุย อะคำถามสุดท้าย
ครับแม่ตอนนี้หลังจากคนที่ดูคนก็เสียความรู้สึกกับคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับผม คุณแม่เครียดไหมคะตอนนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เครียดเลยสบายมาก โอ้
นักข่าวยิงคำถามไปตรงหลายประเด็นเลยนะคะ

โดยเฉพาะกระแสโจมตีคุณแม่หนักมาก
หลังจากที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกัญชัย
คำนวณตัวเลขตัวเลขสามสิบล้านที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณโมยังมีชีวิตอยู่
จะเล่นละครต่อเรื่องตกแปดแสนถึงหนึ่งล้านบาท
ปีก็กลมก็สามสิบล้านนี่เป็นที่มาของตัวเลขสามสิบล้านนะคะ
นักข่าวพยายามถามประเด็นนี้แม่บอกดูในทีวีเลยละเอียดกว่า
หรือไม่ก็โทรคุยกับแม่ก็ได้ทางโทรศัพท์นะคะ
แม่บอกว่าเรื่องสามสิบล้านยังไม่ได้ตกลงกันเป็นเพียงตัวเลขที่เปรียบเทียบขึ้นมา
ซึ่งเป็นการคิดคำนวณจากรายได้หากน้องโมยังมีชีวิตอยู่
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชม เจ็บจ่ายจบ
คำนี้สังคมพูดตรงคือตรีตราคุณแม่แบบนี้
ถามว่าคุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้างถ้าคุณแม่บอกว่าไม่รู้จักคำนี้นะคะ
ส่วนเพื่อนสนิทของคุณแม่ที่นั่งอยู่ด้วยในรถอาหารนี่ท่านนี้นะคะ
ก็เสริมขึ้นมาบอกว่านี่เจ็บอยู่ที่นี่จบอยู่ที่นี่
พร้อมกับเอามือไปชี้ที่อกนะคะ
อกด้านซ้ายก็คือคุณแม่ก็เจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
คือพอถามอีกว่าเออมันมีประเด็นที่พี่ชายของคุณแตงโมคุณต่อยดายศเนี่ย
โพสต์ลักษณะเป็นรูปหัวใจที่แตกสลายแล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่าผิดหวัง
คุณแม่รู้สึกยังไงได้มีการพูดคุยกับพี่ชายของคุณแตงโมหรือยัง
คุณแม่บอกยังไม่ทราบเรื่องเพราะยังไม่มีเวลา
ส่วนตัวยังไม่ได้มีการพูดคุยกับลูกชายเรื่องนี้นี่ค่ะ
ซ้ายมือของจอนะคะนี่คือพี่ชายของคุณแตงโมโพสต์ค่ะนะคะ
ทีนี้ ถามต่อว่าคุณแม่เครียดไหมกับกระแสสังคมที่โจมตีคุณแม่ไปนะคะ
ตอนนี้คุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะส่วนตัวแม่เองรู้สึกไม่เครียดเลย
สบายๆถามต่อว่าตอนนี้สังคมสงสัยว่าคดีของลูกสาวมันมีเรื่องเงิน
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่คุณแม่ไม่ตอบประเด็นนี้นะคะ
เมินหน้าแล้วก็ปิดประตูรถเนี่ยหนีไปเลยนะคะ
ครับนะฮะก็เป็นหลังจากรายการของคุณหนุ่มนะฮะ